ที่ฉะเชิงเซาคุณผู้ชมฮะ คนถูกลอตเตอรี่โอเค ครับ
อาจจะไม่ใช่รางวัลที่หนึ่งค่ะถูกรางวัลที่ห้า
เอาแล้วเอาแล้วนะเออเป็นพวกเราเป็นพันก็เอาแล้ว
เลขท้ายสองตัวนี่ก็กรี๊ดลั่นสตูแล้วเนี่ย กรี๊ดลั่นแล้ว
คนนี้เนี่ยถูกรางวัลที่ห้าได้เงินสองหมื่นยังไม่ได้ใช้ตังค์เลยเพราะอะไร หาย อะไร
หาย เอ้า ลอตเตอรี่หาย ทำหล่นไป แล้วมีป้าคนหนึ่งเก็บไว้อะ ค่ะ
ชัดชัดฮะอืม
ป้าแดงครับ เก็บลอตเตอรี่ของนางสาวภารดีที่ทำตกไว้ เออ ค่ะ
เก็บไว้ฮะป้าแดงเอาไปนั่นเอง คือนางสาวภารดีเนี่ย เขาก็จริงๆเนี่ย
มีอย่างอื่นตกลงมาด้วยตกไปที่พื้นนะ
เป็นแบงค์ร้อยเขาก็ก้มไปเก็บแบงค์ร้อย
โดยไม่รู้ว่าที่หล่นไปนอกจากแบงค์ร้อย
ยังมีลอตเตอรี่ของเธออีกที่ถูกรางวัลที่ห้าด้วย
นางสาวภารดีอายุห้าสิบสี่ปีครับ
พอเธอไม่ทันสังเกตว่าลอตเตอรี่เธอตกเธอก็เดินไปเลยนะ ค่ะ
แล้วป้าแดงนี่แหละที่เดินออกมาจากร้านก็ก้มเก็บลอตเตอรี่

แล้วสักพักก็จะมีผู้หญิงถือไม้กวาดเดินไปหาป้า

นี่แหละฮะเป็นหลักฐานที่นางสาวภารดีเจ้าของลอตเตอรี่
เอาไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซาครับ
หลักฐานก็เป็นภาพลอตเตอรี่หมายเลข แปดสี่เก้าสองเจ็ดสอง งวด สิบหก พฤศจิกาย
ซึ่งเธอถูกรางวัลที่ห้ามูลค่าสองหมื่นบาท
เธอก็ไปแจ้งความให้ตำรวจดำเนินคดีกับป้าแตงเลย
ป้าแตงในอายุหกสิบเอ็ดปีในข้อหายักยอกทรัพย์ฮะ
นางสาวภารดีบอกว่าเธอเนี่ยไปงานศพญาติที่จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อ

พอรุ่งเช้าเธอก็ไปทำงาน

จะเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคารซึ่งอยู่หน้าตลาดเนี่ยนะ
แต่ตอนเดินไปเธอเนี่ยแวะคุยกับป้าแดงด้วย
ชื่อป้าแตงนะป้าแตง ป้าแตงยังถามนางสาวภรดีอยู่เลยว่าอ้าวจะไปไหนล่ะ เธอก็ตอบกลับไปว่าอ๋อป้าเนี่ยเดี๋ยวหนูจะไปขึ้นลอตเตอรี่รางวัลที่ห้าเนี่ย ป้าแตงถามว่าอ้าวแล้วได้กี่บาทล่ะ ฮะ อ่าอ่า

กำลังจะหยิบลอตเตอรี่มาโชว์ให้ป้าแตงดู
แต่ไม่ทันสังเกตว่าลอตเตอรี่ตกจากเสื้อไป
เห็นแค่แบงค์ห้าร้อยที่อยู่ในกระเป๋าซ้ายมันหล่น

คงคิดว่าน่าจะลืมไว้ที่ออฟฟิศแหละมั้ง
แต่สุดท้ายไปหาที่ออฟฟิศไม่เจอครับ
เธอก็ต้องไปไล่ดูวงจรปิด

เอาไป หยิบ แล้วหยิบไหม ก็ไปดูกล้องเจอแล้วก็ไปถามเขา เขาก็ไม่ยอมรับ
กล้องมีนะก็เอาวีดีโอให้เขาดูนะคะเอาวีดีโอให้เขาดู
เขาบอกเขาไม่เห็นหรอกเขามองไม่เห็นตาไม่เห็น
บอกป้าในนี้มันมีนะมีหลักฐาน
ว่าป้าเก็บไปป้าคืนหนูเถอะหนูไม่เอาเรื่องหรอก
คุยแค่นี้เพราะเงินไม่เยอะแค่สองหมื่น

คือยังไงพูดยังไงพูดดีกันแล้วก็ไม่คืน เอา
นี่แหละฮะคุณภารดีบอกคุยเท่าไหร่ป้าเขาก็ไม่คืน
หลังเกิดเรื่องเธอก็ไปแจ้งความและอายัดลอตเตอรี่เอาไว้
แล้วก็ตำรวจเนี่ยเชิญตัวป้าแตงไปสอบสวนนะ

ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวนต่อครับ
คุณภารดีเนี่ยบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีใครมาขึ้นรางวัลลอตเตอรี่ใบนี้
เพราะคนที่เอาไปน่าจะไม่กล้าแล้วล่ะ
แล้วหลักฐานจากกล้องวงจรปิดนี้
นั่นน่ะสิ เนี่ยป้าแตงนะ เออ
แล้วก็คนที่ถือไม้กวาดก็เดินเข้าไปเดินเข้าไปในร้าน
อย่างที่คุณภารดีบอกว่าใครไม่รู้นะ

สิ่งที่น่ากังวลคือ เขากลัว

ทำลายหลักฐานทำลายหลักฐานถ้าอะไรอย่างเงี้ยดิ

ว่าคงจะไม่ได้คืนและเรื่องนี้
ยังทำให้มิตรภาพ ที่ดีระหว่างเธอกับป้าแตงเนี่ย
ก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วคงไม่ได้คุยกันแล้ว
อาจจะไม่ได้ญาติดีไม่ทักทายกันแล้วล่ะ